ใช่ครับก็มีการรับสมัครโค้ชนะครับ
ซึ่งหลายคนเดินทางไปยื่นผลงานของตัวเอง

ก็เปิดใจถึงสาเหตุในการเดินทางไปสมัครในครั้งนี้นะครับ
ที่จบรุ่นเดียวพวกพี่ซิโก้พี่โย่งวรวุฒิหลายคนนะครับ
ตัดสินใจสมัครครั้งนี้ก็บอกว่าคือยื่นผลงานไปที่สมาคมเรียบร้อย
เนื่องจากว่ามั่นใจกับศักยภาพของตัวเอง
คลุกคลีในวงการบอลมากว่ายี่สิบปี
ว่าจะสามารถนำเอาเทคนิคและประสบการณ์ที่ตัวเอง

ก็คือยื่นให้กับทางสมาคม
แล้วก็บอกเลยนะว่ายอมรับว่าไม่ได้ขอเงื่อนไขใดเลยนะ
ก็เลยตัดสินใจสมัครเพราะว่าอยากทำในสิ่งที่รัก
ถ้าผลงานไม่ดีไล่ออกได้เลย
ไม่ต้องมาเสียค่าชดเชยสัญญาให้ โอ้โหสุดๆก็เอาไปฟังกันหน่อยครับ ผมมองว่าโค้ชต่างชาติเขามาทำหนึ่งเขาต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับการเรียนรู้
นิสัยเด็กไทยนะครับรู้เรื่องของ performance นักฟุตบอลไทยนะครับเขาต้องใช้เวลาปรับตัวสักระยะหนึ่ง แล้วเมื่อเขาปรับตัวได้แล้วเนี่ยเขาพาไปแข่งทัวร์นาเมนต์ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ ผมว่าก็จะโดนกระแสโซเชียลโจมตี แล้วก็ ต้องอาจจะต้องมีการเลิกจ้าง นะครับถ้าเลิกจ้าง
เขาก็ออกไปพร้อมกับความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้จากประเทศไทยไป

เรารู้เรื่องของนิสัยใจคอเด็กไทยว่าเป็นอย่างไร

ก็บอกเขาบอกว่า ไม่มีเงื่อนไขนะครับ คือเราเราอยากทำเพื่อชาติ
ผมด้วยนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงิน

ในการอยู่กับฟุตบอลมา สามสิบแปด ปี
ไปใช้กับทีมชาติ

ก็เดี๋ยวยังไงดีแล้วนะครับ
เกมสุดท้ายของรอบแรกพบกับทาจิคิสถานเกมนี้หากไทยชนะได้นะครับ
การันตีการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเพื่อชิงตัวไปชิงแชมป์โลกในปี
องพันสิบเก้า โค้ดดาร์ทเนี่ยบอกนะครับบอกว่าก็ศึกษาวิธีการเล่นของทาจิกิสถานมาเป็นอย่างดี
แล้วก็มีวิธีการรับมือแล้วแต่ไม่ประมาทแล้วก็กำชับให้ทุกคนเล่นเต็มที่
แข่งขันกันนะครับพุธที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทยทาจิกิสถานนี่ล่าสุดเกม
เมื่อวานเสมอญี่ปุ่นศูนย์ศูนย์ผมงงเลยครับ
เขาบอกว่าเจอกับรถบัสของทาจิคิสถาน
นั่นสิคราวนี้ไทยก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าต้องการสามคะแนนเพราะว่าเขาก็อยากชนะเราเพราะเขาก็อยากเข้ารอบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็เตรียมนะครับเจาะยางรถบัสของทาจิให้ดี
ก็ให้จอดคาที่ไปเลยแล้วเราก็เลือกยิงเลยซ้ายขวา